เข้าสู่รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ
ดูกันได้ทุกเพศทุกวัยไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอล
ที่อยากร่วมเล่นด้วยมากที่สุด
วันนี้ขอเป็น สี่ สาม สาม แล้วกัน
Full back left เท้าซ้ายหนักหน่วง
รูปร่างเล็กตันแล้วแถมยังมีลูกทีเด็ด
ลูกยิงเขาเรียกว่าลูกยิงติดวิญญาณแล้วกัน
พร้อมกับเรื่องราวความลับลวดลายที่ซ่อนอยู่ในยูนิฟอร์มตัวใหม่ของทัพช้างศึก
ภายใต้คอนเซ็ปต์ที่มีชื่อว่า นักรบคนที่
สิบสอง ที่เสื้อนี่ไม่ใช่แค่เสื้อหนึ่งตัวที่เปียกเหงื่อแล้วถอดซัก
หรือเราเป็นเสื้อฟุตบอลสีสัน
แต่เป็นการเล่าเรื่องวัฒนธรรมเป็นงานศิลปะที่อยู่บนเครื่องนุ่งห่ม

ทั้งหมดนี้ติดตามกันได้เต็มๆในรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้
สวัสดีครับแฟนบอลชาวไทยทุกคนครับ
นี่คือรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะครับ
รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ
วันเสาร์นะฮะเวลาดีๆแปดโมงตรงแบบนี้หลังเคารพทงชาตินะครับ
มาเจอกับเรื่องราวนะฮะฟุตบอลทีมชาติไทยทั้งในสนามนอกสนามแบบ
และแน่นอนนะฮะวันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีทวนาเมนต์นะฮะระดับประเทศนะครับ

แต่โค้ชซิโก้ยังอยู่กับเรานะฮะ
และเรื่องราวของเสื้อตัวนี้ฮะนักรบคนที่สิบสอง
อัปเดตข่าวรอบสนามฟุตบอลไทยที่เป็นไฮไลท์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
หลังจากประกาศยุติบทบาทตำแหน่งกุนซือทัพช้างศึกของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ล่าสุดทางโค้ชซิโก้ก็ได้ เดิน ทางมาเปิด ใจกับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี ศักดิ์เสนา เมือง สวัสดีครับสวัสดี ครับ ผม
เมื่อวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมาว่า ก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดที่จะลาออก
แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องตัดสินใจ ถึงอย่างไรก็ตามโค้ชซิโก้ยังคงฝันเห็นฟุตบอลไทยไปบอลโลกสักครั้งในอนาคต
วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับพอดีประกาศยุติการเป็นโค้ชนะครับเพื่อที่จะให้สมาคมเนี่ยนะครับได้เดินต่อ
เพราะเราคิดว่าเราเราประเมินแล้วว่าคิดว่าตัวเองเป็นตัวปัญหา
ว่าทีมชาติไทยไม่ได้ดังใจไม่เหมือนกับแฟนบอลต้องการ
คือต้องขอโทษนะครับที่ไม่สามารถอย่างแรกคือไม่สามารถที่จะพาทีมชาติไทยไปบอลโลกได้
ในช่วง ห้า ปีที่พี่โก้ทำมาเนี่ย
จริงเป็นความสำเร็จของน้อง
ความตั้งใจของน้องทุกคนอยู่แล้วนะครับ
ซิโก้ก็เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งแค่นั้นเอง
โดยในส่วนของกุญซือคนใหม่ที่จะเข้ามากุมบังเหียนทีมชาติไทย
กำลังเป็นที่จับจ้อง ไม่ว่าจะเป็น
วินฟรีดเชฟเฟอร์ อดีตกุนซือผมขาวของทีมชาติไทย
โค้ชโย่ง วรวุฒิศรีมะฆะ กุนซือทีมชาติชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
อีกทั้งยังมีข่าวกับทศตวรรณศรีปาน

กุนซือชาวบราซิลของสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด
และยังมีกุญสือชื่อดังอีกมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นมาโกโตะเทกุระโมริ
อดีตกุญสือทีมชาติญี่ปุ่นชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
และกุนซือระดับโลกชาวเซอร์เบีย อย่างมิโลวาน ลาเยวัช
สุดท้ายแล้วตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยคนใหม่จะเป็นใคร
ทางรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้จะนำสารข่าวมาบอกกล่าวกันอย่างแน่นอนครับ

ข่าวสารความเคลื่อนไหววงการฟุตบอลไทยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา

และ สิบเอ็ด ผู้เล่นชั้นยอดระดับ world class

วันนี้ขอเป็น สี่ สาม สาม แล้วกัน